คลิปเหตุการณ์ที่ลูกสาวไปถ่ายคลิปพ่อที่อยู่ในบ้านกับหญิงสาวคนหนึ่ง
พ่อบอกว่าโอ้โหอย่าเพิ่งเข้ามาเลยลูก พ่อกักตัวอยู่โควิด
เปิดเข้าไปดูอ้าวมีผู้หญิงคนหนึ่งมาอยู่ด้วยค่ะฝั่งในมุมของผู้หญิงคนนั้นนะ
หรือว่ายาดของพ่อเราฟังไปแล้วเมื่อวานนี้แม่กับลูกสาวบอกขอเคลียร์หน่อย
เราก็ให้ฟังไปแล้วค่ะวันนี้บุคคลต้นเรื่องคนที่เป็นพ่อ
ขอเคลียร์บ้าง ขอผมก็ขอเคลียร์เหมือนกันเดี๋ยวให้ฟังนะฮะ
แต่ว่าไปดูคลิปต้นเรื่องอีกสักครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ต้อง พ่อออกไปจากบ้านนี้
พ่อไม่ต้องมาอยู่บ้านนี้เลย พ่อออกไป

นี่พ่อพูดอะไรกันอะ มากเลยเหรอผัวชาวบ้านเขาก็เอาอะถึงพ่อกับแม่กูจะเลิกกันก็ไม่ใช่ว่ามึงจะมาขั้นกับพ่อ
กูโตแล้วนะเว้ยกูมีความคิดเป็นของตัวเอง
โหพ่อแก้ผ้ากันเนี่ย
ไม่ใช่เหรอไล่พวกหนูออกจากบ้านอะ

ลูกก็จะไม่ให้เงินเลยให้แต่ไหนฟรีดิ

ห้าร้อย เดี๋ยวเอาหน้ามันไปลงเฟซและแท็กผัวมัน กูรู้ผัวมันใคร รู้จักพ่อ
ติดเชื้อโควิดพ่อติดเชื้อโควิด

น้องสองคนเนี่ยฝ่ายลูกเนี่ย

พ่อกับแม่เนี่ยเขาเลิกกันมาสี่ปีแล้วค่ะ

อยู่ที่ห้องเช่าตรงนี้เป็นบ้านลักษณะเป็นห้องอย่างนี้

วันเกิดเหตุเนี่ยลูกบอกว่าพ่อบอกว่าให้ลูกไปอยู่ที่อื่นก่อน

ว่าพ่อเป็นยังไงจะเอาอะไรไหม

สุดท้ายพอลูกต่อว่าไปต่อว่ามาเนี่ย

ดูตอนที่พ่อออกมาจากห้องนะครับท่านผู้ชมครับ

คือสรุปพ่อก็ออกมาไล่ลูก

นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป

ให้ข้อมูลนะบอกว่า

แล้วก็เลิกเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ย

ฝ่ายหญิงจะตามมาหึงหวงอะไรอีก

อดีตสามีไม่ได้ดูแลลูกด้วยซ้ำ

เพราะว่าลูกเนี่ย
อยู่ที่เดียวกับพ่อแล้วพ่อพาผู้หญิงคนอื่นมาอยู่เนี่ย

แล้วเธอก็ถูกตบตีด้วยซ้ำนะฮะ
มันมีคลิปอีกคลิปหนึ่งเมื่อวานนี้ที่เธอเอามาให้เราดู

ถูกผู้หญิงคนนี้ตบตีด้วยซ้ำ

แล้วปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นก็ท้าเธอมาเจอ

เสื้อสีเขียวตัวเล็กกว่าเธอก็โดนไปหลายดอกอยู่เหมือนกัน
เอาเป็นว่าผู้หญิงคนที่เป็นแฟนใหม่เขาบอก

คือคลิปต่างโดยเฉพาะคลิปตอนต้นเนี่ย

ส่วนลูกสาวสองคนบอกว่าเมื่อวานนี้ก็

พ่อกลับพิมพ์ต่อว่ามาประมาณว่าให้ตัดลูกตัดพ่อกันไปเลย

ผู้ชายต้นเรื่องในคลิปนะ

คุณพ่อของน้องผู้หญิงทั้งสองคนนี่ฮะ
ขอให้ข้อมูลในมุมของคนเป็นพ่ออย่างผมบ้าง สังคมจะได้
เข้าใจไม่ต้องดราม่าเพราะตอนนี้เนี่ยโอ้โห มันกระทบไปถึง
เรื่องการทำงานของผมด้วย ก่อนอื่นเลยเนี่ยในฐานะพ่อ ผม
ขอโทษ ในวันนั้นที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยผมขอโทษ
ผมผิดเองที่พาผู้หญิงเข้าบ้าน ไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่ตอน
นั้นพูดตรงตรงคือมันไม่รู้จะไปที่ไหนเพราะช่วงนี้เป็นช่วง
โควิด ที่ผ่านมาเคยขอลูกสาวว่าจะมีแฟนใหม่เพราะว่าเลิกกับ
แม่ของลูกไปนานแล้วแต่ลูกสาวไม่ยอมและไม่พอใจทุกครั้ง
เวลาพาใครมาบ้าน เรื่องที่ว่าผมให้เงินผู้หญิงใช้ แต่ไม่ยอม
ให้เงินลูกสองคนใช้เลยเนี่ยจนลูกบอกว่าโอ้โหน้อยใจเหลือเกิน
ตรงนี้ขอบอกว่ามันเป็นมุมมองของลูกที่มองพ่อแบบนี้ช่วง
ก่อนหน้านี้พ่อก็เคยให้เงินลูกใช้แต่ช่วงหลังเนี่ยก็อย่าง
มาหาว่าพ่อไม่เคยให้เงินใช้ กับอดีตภรรยานะ ที่มาบอกว่า
ไประรานกีดกันไม่ให้มีครอบครัวใหม่ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง
เนื่องจากหลังจากเลิกกันไปตัวผมเองก็ขาดการติดต่อกับอดีต
ภรรยาและไม่เคยไปกีดกันเขาด้วย ตอนนี้อดีตภรรยาก็มี

ข้อความที่พิมพ์ไปหาลูกสาวแล้วบอกว่าไม่ใช่ลูกผมนะอัน
นี้ยอมรับว่าพิมพ์จริงแต่ทำไปเพราะอารมณ์ จริงๆแล้วไม่เคย ค่ะ
คิดแบบนั้นลูกสองคนก็คือลูกผมนี่แหละแต่พิมพ์ต่อว่าไปตัด
พ่อตัดลูกกันเพราะโมโหแล้วก็น้อยใจที่ลูกเนี่ยมาด่าพ่อนะ แล้ว
ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็เลยพิมพ์ไปอย่างนั้น
ผมอะคือโมโหคือลูกผมไม่เคยเป็นแบบนี้ที่เอ่อมาขึ้นมึงขึ้น
กูกับพ่อแบบเนี้ยแล้วมันด้วยความที่เราอยู่กับลูกมาตั้งแต่
เกิดตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยแล้วมาเจอคำพูดแบบเนี้ย
ถามว่ามันรู้สึกเสียใจไหมมันเสียใจมากมันปี๊ดแตก
เลยวันนั้น ด้วยความที่ว่าลูกก็คือตัวเองก็โมโหด้วย เพราะ
แต่ถ้าพูดถึงว่าเอาจริงเลยเขารู้คือในชุมชนรู้ว่าผมมารักลูกผมขนาดไหน
อันนี้ด้วยความที่โกรธด้วยอะไรด้วย
คือคุณขวัญเขายังยืนยันว่าเขาให้เงินลูกใช้เดือนละสองสามพันต่อเดือนต่อคนนะฮะ
มีลูกสาวอยู่สองคนไม่รวมภาระที่ต้องดูแลแม่ของตัวเองค่าใช้จ่ายต่างในบ้านอีกรับผิดชอบหมด
แต่หลังจากเกิดสถานการณ์โควิดก็ขาดรายได้ไม่มีเงินให้ลูกเหมือนเดิม
นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืนวันนั้นในคลิปเนี่ยยอมรับว่ามันเป็นช่วงที่แบบไม่รู้จะไปไหนจริงไม่ได้ตั้งใจ
ก็เลยให้ลูกออกจากบ้านไปก่อนลูกเขาบอกเขาก็ไม่ได้กีดกันนะจะให้พ่อมีแฟนใหม่อะไรเนี่ย
แต่ว่ามาที่นี่ไม่ได้ เพราะว่าเนี่ยในห้องก็มีอยู่พื้นที่แค่นี้
ถ้าพ่อพาใครมาแล้วลูกไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วลูกจะไปอยู่ที่ไหน คืนวันนั้นแทบไม่มีที่อยู่
คุณสุชาดาก็เลยให้คุณขวัญเขาลองติดต่อไปหาลูกสาวหน่อยนะครับ เผื่อจะได้พูดคุยกันนะ
อดีตภรรยาด้วยนะครับ คือพอมาคุยกันเนี่ยทางอดีตภรรยาก็บอกว่า ก็ไม่มีอะไรหรอก
ก็อยากให้ต่างฝ่ายต่างเลิกแล้วต่อกันอย่ามาต่อว่าต่อขานระรานกันก็พออย่ามาโจมตีกันก็พออะเดี๋ยวลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
ก็อยากจะเคลียร์ไงก็อยากจะเคลียร์ให้จบแล้วในเมื่อด่าลูกอย่างเงี้ยว่าไม่ใช่ลูก
มันก็เลยขอเปลี่ยนนามสกุลก็ไปเปลี่ยนนามสกุลให้มันซะไม่เป็นไรลูกสองคนเลี้ยงมาสักขนาดนี้แล้วเลี้ยงเองได้
แล้วก็ขอให้ญาติพี่น้องของคุณจบปัญหาด้วยเพราะครอบครัวเราก็มีอยู่แค่นี้มีอยู่ไม่กี่คน เที่ยวเอาไปพูดเอาไปว่า
ส่วนลูกสาวนะฮะ ลูกสาวนี่ร้องไห้แล้วฝากพ่อไปบอก ผู้หญิงคนใหม่ของพ่อ
บอกว่าอย่ามาข่มขู่ตัวเธอกับแม่นะเพราะตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยถูกขู่เอาไว้
บอกว่าจะจัดให้หนักบอกวันที่เอาไว้ด้วย บอกแปดกับเก้าสิงหานะฮะ
ซึ่งความจริงแล้วเป็นวันที่นัดเจอกันจะไกล่เกลี่ยกัน
ส่วนเรื่องของพ่อเนี่ย เธอบอกเธอยังทำใจไม่ค่อยได้
ก็มาเขาก็วิ่งเข้าไปจิกหัวแม่เลยแล้วทุกคนก็มาด่าหนูว่าอีลูกเป็ดอีอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยทั้งที่เขาก็ไม่ยอมฟังหนูกันเลย
หนูเลือกแม่แล้วหนูทำงานหนูมีเงินกินแล้ว
หนูแบบอยู่กับแม่หนูทำงานหนูเหนื่อยก็จริงแต่หนูได้เงิน

คือไหนก็มันก็มีเรื่องราวเกือบจะบานปลายเกิดขึ้น
ก็เลยเป็นสื่อกลางให้ อดีตสามีอดีตภรรยาเขาได้เจอกัน
แล้วก็ลูกด้วยนะที่ถือว่าเป็นคนกลาง
ก่อนหน้านี้ตอนที่เลิกกันลูกเขาพ่อเขาบอกเดี๋ยวเขาดูแลลูกเอง
เอาเป็นว่าตอนนี้พ่อบอกว่าก็แล้วแต่ลูกก็แล้วกัน
เพราะว่าลูกก็โตละสิบหกสิบเจ็ดแล้วแต่ว่าจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ส่วนวันนี้มาเห็นเนี่ยโดยเฉพาะเห็นอดีตภรรยาเขาเองก็เขารู้สึกก็รู้สึกผิด
ที่เห็นอดีตภรรยาก็มีร่องรอยของการถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
เดี๋ยวก็จะพยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจบลงตรงนี้นี่แหละนะ
ก็คือจะไปคุยกับอีกฝั่งหนึ่งคือผู้หญิงคนใหม่ของเขา
อย่ามายุ่งกับทางอดีตภรรยาแล้วก็ลูกของเขา
อันนี้มันก็คงเป็นความผิดของผมเลยอันนี้
ถ้าเกิดพูดถึงว่าเอาผู้หญิงเข้ามาอยู่บ้านเนี่ย
อันนี้มันก็คงเป็นความผิดของผม
อันนี้เราก็ต้องยอมรับความจริงอะนะ

ต้องการให้ปัญหาตรงนี้ให้มันจบไปอะไรไป
เพราะว่ามันไม่มีใครได้รับผลดีหรอกมันก็เสียทั้งคู่อะแหละ
แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าหยุดการกระทำหรือทะเลาะกันเนี่ย
เพราะว่าผมตัวผมเองอะไม่

ตัวผมเองเลยนะ ไม่มีปัญหาอะไรแต่ที่มาคือมาเคลียร์คือคือ อยากให้ต่างคนต่างอยู่มากกว่า
วันนี้ก็ได้คุยกันแล้วนะพ่อแม่ลูก
คือจริงเคสนี้มันก็เป็นหนึ่งในหลายเคสที่เกิดขึ้นที่สะท้อนปัญหาสถาบันครอบครัว
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือถ้าเห็นคนในครอบครัวหรือใครก็ตามตีกันแบบนั้นเนี่ย
อยากให้ช่วยกันแยกนะคะ อย่ายืนดูเฉยๆนะช่วยกันเถอะเผื่อมันมีอะไรบานปลายนะคะครับ